จากเรื่องราวของเสียแป้งนาโนดมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
ลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงไม่ค่อยลงรอยกัน
ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันมีเรื่องฝังใจคือระหว่างที่ลูกเลี้ยงกำลังนอนหลับอยู่เนี่ยนะฮะ
พ่อเลี้ยงไปดึงคัทเอาท์ลงแล้วเขาเปิดพัดลมอยู่ร้อน
ร้อนเลย ทะเลาะกันจากเรื่องที่มาสับคัทเอาท์ลงทำไมมันร้อนเปิดพัดลมอยู่ดีๆ
ล่าสุดครับลูกเลี้ยงเจอพ่อเลี้ยงทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง
พ่อเลี้ยงบอกเดี๋ยวกูเอาปืนมาเอาสิถ้าเอาปืนมาเดี๋ยวเอามีดมาก็ได้
ลูกเลี้ยงกระซวกแทงพ่อเลี้ยงไส้ไหลตายฮะ
นี่คือวงจรปิดของเพื่อนบ้าน และเสียงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนั่นคือเสียงของบ้านต้นเรื่องครับ
วงจรปิดเพื่อนบ้านเนี่ยจับภาพนาทีเหตุการณ์และเสียงคนที่ตะโกนร้อง
เสียงตกใจทั้งเสียงขอความช่วยเหลือ
ทุ่มสามสิบสี่นาทีครับช่วงหัวค่ำคืนวันก่อน
ได้ยินเสียงกรีดร้องตะโกนเรียกบอกช่วยด้วยมีคนโดนแทง
เพื่อนบ้านก็วิ่งออกไปดูครับนี่ฮะ ออกไปจากบ้าน
แล้วออกไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าข้างนอกอะ
แล้วรถก็เริ่มมากันแล้วครับปรากฏว่าเพื่อนบ้านที่ชื่อในป่าย
อายุหกสิบสองปี นอนจมกองเลือด ขออภัยนะคุณผู้ชม
ไส้ไหลออกมานะฮะอยู่หน้าบ้าน โดยคนที่ทำร้ายในป่าย
นั่นคือลูกเลี้ยงของเขาชื่อนายอมรเทพอายุสามสิบสามปีครับ
หน่ำแทงพ่อเลี้ยงเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่
อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านหยดเลือดยังหยดอยู่บนพื้นอยู่เลย
คนเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วสุดท้ายเสียชีวิตครับ
ถูกแทงเข้าจุดสำคัญห้าแผล มีดเนี่ยแทงตัดขั้วหัวใจ
แทงปอดลิ้นปี่และท้อง ทั้งหมดห้าแผลนะครับ
ลูกเลี้ยงรอมอบตัวในที่เกิดเหตุครับตำรวจมาคุมตัวไปสอบปากคำ
ที่โรงพักท่าวังผาจังหวัดน่านเขาอ้างว่ากลับมาจากทำงานรับจ้างขนข้าว
ไปขนข้าวมาที่นาแล้วนายจ้างเลี้ยงเหล้าโอ้ทั้งเมาแล้วก็ทั้งเหนื่อยด้วย
กลับมาถึงบ้านกำลังอาบน้ำได้ยินเสียงพ่อกับแม่คุยอะไรกันก็ไม่รู้
เห็นพ่อเลี้ยงผลักแม่จังหวะนั้นเฮ้ยมาผลักแม่ฉันได้ยังไง
พ่อเลี้ยงผลักแม่เสร็จแล้วและได้ยินพ่อเลี้ยงพูดว่า กูมีปืน
พอได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยบอกแม่หลบไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะโดนยิงนะ
แล้วพ่อเลี้ยงวิ่งเข้าไปในห้องเหมือนจะไปหยิบปืนเขาบอกแบบนี้นะครับ
ส่วนตัวเขาเองก็ต้องหาวิธีป้องกันตัวไปหยิบมีดทำครัวมา
แล้ววิ่งไล่พ่อเลี้ยงไล่ออกจากบ้านจนไปถึงข้างกำแพงบ้านครับ
จ้วงแทงไป สี่ถึงห้า ครั้ง เจ้าตัวบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าแทงโดนตรงไหนบ้าง
ก่อนจะเข้าไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจลองฟังฮะ
เขาอ้างว่าต้องป้องกันตัวและเขารักแม่ครับปกป้องแม่
ป้านายอมรเทพป้าของผู้ก่อเหตุบอกว่าหลานชายเนี่ยเป็นลูกติดของ นางคำแปง
ก็คือแม่แท้ของเขานั่นแหละครับ
นางคำแปงน้องสาวของป้าเนี่ยเป็นแม่ม่ายเลิกกับผัวเก่ามานานแล้ว
แล้วมาพบรักใหม่กับนายป่าย และแต่งงานอยู่กินกันได้ สามถึงสี่ เดือนและย้ายมาอยู่ด้วยกัน
ก่อนหน้านี้เนี่ยหลานชายเคยไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่จังหวัดชายแดนใต้
ปลดประจำการออกมามาอยู่กับแม่ที่ท่าวังผาจังหวัดน่าน
แล้วมีอาการแปลกเช่นหูแว่ว พูดคนเดียว
เคยส่งไปรักษาแล้วได้ยามาแล้วแต่หลานชายไม่กินยาตามที่หมอสั่ง
แม่เองก็บังคับลูกไม่ได้ด้วยลูกไม่กินแม่ก็ไม่ห้าม
ปกติครับก็พูดคุยคนเดียวแต่ไม่เคยก่อเหตุรุนแรงแบบนี้
วันเกิดเหตุไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงหัวค่ำยังโทรคุยกับหลานชายตามปกติ
จนกระทั่งมีคนโทรมาบอกว่าหลานป้าเขาแทงพ่อเลี้ยงตายแล้วนะ
ตำรวจบอกว่านายอมรเทพอ้างว่าที่ลงมือไปไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไร
เพียงแต่ต้องการปกป้องแม่เพราะพ่อเลี้ยงหยิบปืนมาขู่
และก่อนหน้านี้เขากับพ่อเลี้ยงเคยทะเลาะกันด้วยครับ
ทะเลาะกันเรื่องที่ว่าพ่อเลี้ยงไปสับคัทเอาท์ลง
ระหว่างที่เขากำลังนอนแล้วเปิดพัดลมอยู่
คนกำลังร้อนเลยมาสับคัทเอาท์ลงทำไมพัดลมดับเลยเนี่ย
ทะเลาะกันและอาจจะเป็นแค้นฝังใจด้วยหรือไม่อย่างไร
จากนั้นลูกเลี้ยงและพ่อเลี้ยงไม่คุยกันอีกเลย
จากปมปัญหาทะเลาะกันเรื่องสับคัทเอาท์ลงตอนเปิดพัดลมทำไม
ตรวจฉี่นายอมรเทพครับ ไม่พบสารเสพติด
แต่เจ้าตัวยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุเขากินเหล้าจนเมา
เพราะอย่างที่บอกฮะนายจ้างเลี้ยงเหล้าเมาด้วยเหนื่อยด้วยกลับมาจากทำงาน
โดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
บ่ายวันนี้จะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไป
คุณดูสิฮะ เสื้อสีอ่อนๆกลายเป็นว่าแดงเข้มเต็มเสื้อเลยนะฮะ อืม